ซึ่งทางครอบครัวของนายหนอนเนี่ยภรรยาแม่เอ๋ยก็มารออยู่แล้วลูกก็มาด้วย
นักข่าวก็พยายามจะสอบถามหลายอย่างอะแน่นอนอยากรู้แหละ
แป้งไปไหนตกลงมันยังไงแบบไหนทำไมถึงช่วย
นอนหงุดหงิดนะคะ หงุดหงิดใส่นักข่าวค่ะ ลองดู
รถซีวิกมาไหมพี่เป็นคนขับรถซีวิกไหม แล้วพี่ขับ ใช่ใช่
นอนเครียดเปล่าเนี่ยเครียดเหรอ เครียดเหรอ ดีเรียบตาดิ อะ เลย แสบตาเข้าใจไหมนี่ตอนแรกมาถึงขมวดคิ้วมาเลยแต่เวลาถามอะไรเขาก็ตอบนะ ไม่ใช่ไม่ได้ขับ
ค่อยถามเนี่ยโอ้โห นี่แหละค่ะเป็นอาการหงุดหงิดของหนอนทุ่งลานหรือว่า
สุทธิวัฒน์ขุนนรงค์วัยยี่สิบแปดปีนะคะหนึ่งในผู้ต้องหาเนี่ย

เสียแป้งนาโนตหลบหนีออกจากโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช
ในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ
เมื่อเช้าค่ะตำรวจกองปราบรามคุมตัวมาจากราชบุรี
หลังจากที่จับตัวได้ช่วงสายเมื่อวานนี้นะคะ
โดยหนอนเนี่ยได้รับความช่วยเหลือจากโจ๊กเพื่อนสนิทที่ขายของอยู่ที่ตลาดศรีเมืองอำเภอเมืองราชบุรีหนอนพาเมียกับลูกชายวัยสี่เดือนหลบหนีไปด้วยค่ะ ซึ่งตอนที่ตำรวจไปจับตอนนั้นเนี่ยหนอนก็ไม่ได้ขัดขืนนะ

ไม่ได้เป็นลูกน้องคนสนิทของเสียแป้ง
แล้วเงินที่โอนเข้าบัญชีมาก็เป็นเงินเขา

ไปนั่งมิซูบิชิไทรทันคันสีขาว

ป่วนตำรวจทั้งคืน
ส่งเสียงเรียกเคราะห์ลูกกรง

จนกระทั่งถึงเช้าเนี่ยหนอนถึงจะถูกตำรวจกองปราบ
พาขึ้นฮอกลับไปที่นครศรีธรรมราช

คำนะคะผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครศรีธรรมราช

อาจจะเป็นเพราะว่าไม่ได้นอนมาทั้งคืน
ส่วนข้อมูลที่ได้จากการสอบปากคำ
ตำรวจบอกว่ายังไม่เป็นประโยชน์ต่อรูปคดีเลย
แล้วก็ปฏิเสธว่าหนอนไม่ได้ขับรถพาเสียแป้งไปส่งชายแดนไทยมาเลเซียค่ะ

เขาบอกไหมคะว่าทำไมถึงไปหาเพื่อนที่ราชบุรี

บอกเลยอ๋อที่ไปรับบุรี

ครใช่ไหมครับ ไม่ค่ะพี่สมชายนิดนึงค่ะแล้วเพื่อนที่ให้ที่เอ่อที่พักพิงพี่โจ๊กอะค่ะพี่โจ๊กจะต้องที่ชื่อโจ๊กอะเขาจะต้องมีส่วนอันนี้ด้วยไหมคะ ตอนนี้ยังไม่

แม่

ยืนยันอีกเสียงหนึ่งนะว่าหนอนไม่ใช่ลูกน้องคนสนิทของเสียแป้ง ส่วนตัวเธอเองเนี่ยก็ไม่ได้มีส่วนรู้เห็น

ช่วยในการหลบหนีแต่อย่างใด ก็เครียดค่ะ เห็นว่าตอนแรกแกเองก็คือพอมันเป็นข่าวแกก็ติดจะติดต่อแบบว่าเออยืนยันความบริสุทธิ์ใจอะไรนู่นนี่นั่นคุยกับ
ตำรวจอะไรอย่างนี้เลยแต่ว่าตำรวจเข้าไปช่วยก่อน ใช่ค่ะ แต่วันนั้นเองคือที่โรงพยาบาลเราไม่ได้ไปด้วย
สำหรับความคืบหน้าล่าสุดในคดีเสียแป้งนาโนต
แหกโรงพยาบาลหนีการจับกลุ่มของเจ้าหน้าที่นะคะ
ณตอนนี้ตัวละครที่เราเห็นเนี่ย
แล้วก็ตัวละครที่ปรากฏในกล้องวงจรปิดต่าง

ไหม ตั้งแต่หมวย

บอย ซาย

แววว่าจะมีการออกหมายจับเพิ่มลูกน้องคนสนิทของเสียแป้งอีกหนึ่งคน

ยังตามตัวไม่เจอและยังจับไม่ได้เลยนะคะ
สำนักงานอายการภาคเก้าจังหวัดสงขลาค่ะ
นายเลอศักดิสุแก้วหรือว่าอายการปาน

รักษาการในตำแหน่งอายการจังหวัดคดีสารแขวงสงขลา

จำประเด็นได้ไหมคะที่มีการส่งจดหมายข่มขู่คล้ายเหมือนจะขู่ฆ่า

เรียนคุณปานเนี่ย
คือเขาบอกเป็นข้อความข่มขู่ทำนองว่าให้เอาเงินที่ไปเอาเนี่ยมาคืนเสียแป้ง
เป็นพวกเดียวกับอายการบอยหักหลังทีมรู้อยู่แก่ใจระวังตัวเอาไว้เลย
พัทธลุงด้วยกันไม่น่าทำกันได้
มึงกับเมียระวังตัวไว้ขับบีเอ็มกับเบ้นสีขาวครอบครัวด้วยระวังตัวได้เลยจะยิงให้แว่นทะลุตา
แล้วมีการวาดรูปปืนสั้นเอาไว้ด้วยแล้วก็เขียนคำว่าตาย
เขาบอกว่าอายการปานตอนนี้ไปแจ้งความที่สพเมืองสงขลาแล้วนะคะ
โดยบอกว่าเพิ่งย้ายมาจากพัทธลุงวันที่หนึ่งเมษายนที่ผ่านมาค่ะ
แล้วก็ เป็น ผู้บังคับบัญชาของอัยการบอย
ซึ่งก็เป็นสองชื่ออายการที่ถูกกล่าวถึงในจดหมายขู่นี้นะคะ
อายการปานก็บอกว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมจดหมายเนี่ยจ่าหน้ามาถึงเขา
แต่เขาบอกเขาไม่เกี่ยวข้อง
ถามว่าผมเกรงกลัวอิทธิพลอะไรผมไม่ได้เกรงกลัวนะเราก็ทำงานมาเยอะแล้วนะครับถ้าท่านเกรงกลัวแล้วเพื่อประชาชนจะพึ่งใครนะครับในกระบวนการยุติธรรมดังนั้นไม่ได้เกรงกลัวอะไรนะแต่ปัญหาก็คือถ้าสื่อสารไปอย่างนี้นะครับมันไม่ได้นะแล้วก็ผมเองต้องกลับมาทบทวนแล้วว่าเอ้ยคุณทำอย่างนี้กับในสำนักงานอัยการนะครับผู้รักษากฎหมายนะครับอยู่ในกระบวนการไม่ได้นะครับผมเห็นอย่างนี้ไม่ได้
ทางคดีนะคะชุดสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดสงขลา
ก็ลงพื้นที่ติดตามตัวบุคคลปริศนาแล้ว
แล้วก็ไล่แกะรอยจากกล้องวงจรปิดอยู่
แต่ตอนนี้ก็ยังบอกไม่ได้อยู่ดีว่า
คนที่ส่งจดหมายข่มขู่อายการเนี่ยเป็นใคร
ส่วนในกรณีของเสียแป้ง ก็ยังไม่เจอตัวยังจับไม่ได้นะคะ
รางวัลนำจับหนึ่งแสนบาทเพิ่มมาเป็นหนึ่งล้านบาทก็หลายวันแล้ว

คือทุกคนที่พาเสียแป้งไปเนี่ยก็โยนกันหมด

คนนั้นบอกไปขึ้นรถคนนี้คนนี้บอกไปขึ้นรถคนนั้น
เลยไม่รู้ตกลงเสียแป้งขึ้นรถคนไหน
แม่ อ่า